สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้วันศุกร์แห่งชาติหันศาของจริงเงินเดือนออกด้วยนะคะ
พบกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะในบันเทิงไทยรัฐนะจ๊ะ
ใช่ค่ะไหนวันนี้ก็เงินเดือนออกแล้วทุกคนคงจะอู้ฟู้
สำหรับคุณกรนรงเดชแล้วก็ซีริต้าเจนเซ่นนั่นเองนะครับ
คู่นี้เนี่ยออกตัวเบาแต่ก็มาเรื่อยให้ได้เห็นได้แบบโอ้โหอิจฉาตาร้อนกัน

ศรีริต้านี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขา

เขินอายตามสไตล์ทุ่งลาเวนเดอร์ของเธอนะครับ

ไม่เคยเร่งรีบเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว อ๋อ เขาอาจจะรอเรื่องริต้าพร้อมไง ริต้าพร้อมเมื่อไหร่เขาก็โอเคแล้ว ค่ะ จริงๆเราพร้อมไหมคะ เดี๋ยวหลังเรา
ครค่อยมาว่ากัน เขาทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเลย กลางกองละครทำไง ไม่น่าจะมี
สำหรับลิต้าก็ใช่แล้วค่ะ คือลิต้าเขินนะคะ

เราเป็นผู้หญิงเราก็ให้ผู้ชายพูดดีกว่าค่ะ
คือลิต้าเขินนะคะเชอรี่ก็เขินเหมือนกัน เฮ้ยแต่เขา คือน่ารัก ก็ตอบแบบไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำ ตามสไตล์

แต่ก็เป็นการเปิดเผยเนาะไม่ต้องปิดแล้ว
สมัยนี้แล้วนะคะเต็มที่เลยแฟนคลับก็เชียร์เต็มที่
บาบีบาบีอย่างเงี้ยนะก็เรียกมา เขาเรียกกันเบบีอย่างเงี้ย เออน่ารัก ดี นะคะ ทำไม ก็ร่วมกันนะเออ เออ เดี๋ยวสัก พักลิต้ากับคุณกรณ์ไลน์ มาหน้าจอรับผิดชอบด้วยนะ